กันต่อนะคะกับข่าวนี้กับภาพนี้เดี๋ยวให้ดูภาพก่อน
คุณปุ๊กลุ๊กนะคะเดี๋ยวจะมีบ้านใหม่นะคะเธอก็เลยไปรับอากาศดู
เป็นทริปแบบพักผ่อนก่อนที่จะแบบเปิดตัวกับค่ายใหม่ตรงข้ามกับแบบออฟฟิศเราหรือเปล่า
ก็เลยต้องมีเครื่องเคลียงอย่างนี้เหรอคะ เอออาจจะใช่
คบสวยเกินหน้าเกินตา คือแซวกันเล่นนะคะ ลาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณปุ๊กลุกก็เข้ามาแซวด้วยนะคะ ปุ๊กลุกก็สวย

ไม่ได้อยู่ช่องเดียวกันแต่เขาก็ยังรักกันอยู่เหมือนเดิมค่ะ

คงไม่เลิกคบกันนะคะคู่นี้ก็เป็นแบบข่าวน่ารักกันไป
แล้วก็รอดูค่ะชมใหม่
อืมใหม่หรือเปล่านะคะ ยี่สิบสอง มกราเดี๋ยวปุ๊กลุกจะเปิดตัว
ค่าตัวสิบล้านโอ้โหเล่นละครสามปีเอาไป
ว่าละครเขาจะเรตติ้งปังขนาดไหนค่าตัวขนาดนี้นะคะ